ปฏิหารที่ขอจากเออคุณย่าเขาจะขอเรื่องอะไรกันฮะ
สุขภาพนะครับหน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน ครับจะเด่นมากครับสุขภาพที่การงาน
แล้วก็เรื่องติดขัดต่างๆที่แก้ไขไม่ได้
ก็มาขอคุณย่า อะไรที่ไม่เกินกรรมตัวเองครับ
ฟังนะฮะ เขาบอกว่าอะไร ที่ไม่เกินกรรมตัวเอง

คำว่าอะไรที่ไม่เกินกรรมตัวเองคืออะไรฮะ

อย่างเช่นฉันต้องขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง

อยู่ดีๆอย่างมดดำจะขอให้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านอย่าง

มีโอกาสสร้างโบสถ์ไปอย่าง เงี้ยได้ ณวันนี้ ใช่ครับ ได้

ที่โรงพยาบาล ลูกของเขาเนี่ยได้เอาเหรียญคุณแม่ไปไว้หัวเตียง

มีผู้หญิงคนนี้บอกว่ายังไม่ถึงเวลา

นี่คือนี้รายละเอียดใช่ไหมตรงกับคุณแม่บุญเรืองทุกประการ
ในส่วนของคุณสมมาตรเอง

และนับถือคุณย่าบุญเรือนอย่างมาก เพ
ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เคยเจอปาฏิหาริย์คุณย่าบุญเรือนกับตัวเองมาแล้ว
หลายรูปแบบทั้งโชคลาภเจ็บป่วย การงาน
หรือแม้กระทั่งการรอดปลอดภัยจากอันตราย
แล้วอย่างมีปาฏิหาริย์ครั้งไหนบ้างครับ
ที่ทำให้พี่เนี่ยอุทิศชีวิตเนี่ยมาอยู่ที่นี่ฮะ ผม
รถคว่ำครับ
รถคว่ำเอ่อสี่เลนแล้วไปชนภูเขาไม่เป็นไรเลย

พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือน

คือตอนนั้นคิดว่าไปแล้วครับ
เพราะว่ามันตัดทั้งสี่เลนแล้วก็มีรถใหญ่มา